มีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นที่โคราช
ฆ่าโหดรัวยิงสี่นัด
แล้วก็เชื่อว่าผู้ตายน่าจะไปก่อเหตุอะไรมากมาย
เพราะว่ามีทั้งเรื่องของคดีและเข้าออกเรือนจำเป็นว่าเล่น

เหตุนี้ตำรวจก็ต้องคลี่คลายคดีให้ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ตำรวจสพโชคชัยก็ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
ไปพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งโคราช

ซึ่งเป็นหมู่บ้านจัดสรรในพื้นที่อำเภอโชคชัย
จังหวัดนครราชศรีมาที่หน้าบ้านหลังหนึ่งครับ
ห่างจากประตูบ้านไปประมาณสามสิบเมตร
พบศพของชายถูกยิงเสียชีวิต
ซึ่งผู้เสียชีวิตมีรอยสักยันต์เต็มตัวแล้วฮะ
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายยงยุทธ์ตรองชนะ
หรือว่านายแม็กซ์อายุสามสิบสี่ปีนะครับ
ขณะที่เพื่อนรุ่นน้องของผู้ตาย

ให้การกับตำรวจบอกว่าเขากับผู้ตาย
เพิ่งจะกลับมาจากการไปเที่ยวที่ร้านคาราโอเกะ
และตัวเขาขี่รถจักรยานยนต์มาส่งผู้ตายที่บ้าน
แต่ระหว่างที่ผู้ตายกำลังจะเปิดประตูบ้านเข้าไปนั้น
ปรากฏว่ามีรถเก๋งสีบรอนขับมาจอดที่หน้ารถจักรยานยนต์ของเขา
แล้วตะโกนถามว่าไอ้แม็กซ์มึงมาจากไหน
พอนายแม็กซ์หันไปตอบคนร้ายชักปืนยิงทันทีนะครับ
นายแม็กซ์พยายามวิ่งหนีครับ
รถเก๋งคันดังกล่าวขับตามไปชน
แล้วก็ยิงซ้ำอีกประมาณ สี่ถึงห้า นัดนะครับ
ส่วนตัวของเพื่อนผู้ตายก็ไม่กล้าเข้าไปช่วย
รีบขี่รถจักรยานยนต์หนีเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับ ซึ่งหลังจากตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ
พบว่าผู้ตายนั้นมีบาดแผลถูกยิงที่หน้าผากหนึ่งนัด
โหนกแก้มด้านซ้ายหนึ่งนัดที่ลำคอด้านซ้ายหนึ่งนัด
แล้วก็ที่ชายโครงด้านซ้ายอีกหนึ่งนัดนะครับ
แล้วก็ยังพบรอยกระสุนปืนที่ประตูหน้าบ้าน
ทะลุเข้าฝาบ้านอีกหนึ่งนัด
จากนั้นจึงส่งศพผ่าชนะสูตรที่สถาบันนิติเวศ
โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เรื่องของการคลี่คลายคดีนั้นนะครับทางด้านของพันธ์ตำรวจเอกบุญโปรด
ประเสริฐศักดิ์ภูมิกับการสพโชคชัย
ผู้ตายนั้นมีประวัติก่อเหตุมาอย่างโชคโชน
ซึ่งเข้าออกเรือนจำมาหลายรอบแล้วนะฮะ

ยังไม่สามารถระบุเหตุได้ชัดเจนว่าเกิดจากอะไร

เนื่องจากผู้ตายก็มีอบริมีเรื่องกับชาวบ้านไปทั่วเหมือนกัน
และก่อนหน้านี้ได้บังคับให้แม่ขายที่ดิน
เพื่อจะเอาเงินมาสร้างบ้านหลังใหม่
แถมยังไล่แม่ออกจากบ้านอีกนะครับ
ตอนนี้ต้องให้พนักงานสอบสวนเร่งคลี่คลายคดีนี้ให้ได้โดยเร็วนะครับ
ล่าสุดช่วงสายวันนี้เองนะครับ
นายอังกูลหมู่กระโทกน้าชายของผู้ตาย
แล้วก็ทางญาติญาติได้ไปดำเนินการ
เกี่ยวกับเอกสารขอรับศพผู้ตายนะครับ
โดยนายอังกูลเปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่า
ได้แจ้งการตายของหลานชายให้พ่อแม่ของหลานได้ทราบเรื่องแล้ว
และกำลังเดินทางมาจากต่างจังหวัด
เขาจึงต้องเป็นผู้ดำเนินการเกี่ยวกับศพของหลานแทนไปก่อน
ส่วนนิสัยของหลานชายนั้นคือชอบดื่มเหล้าเป็นประจำ
แล้วก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไปเรื่อยตามภาษาวัยรุ่น
ส่วนสาเหตุที่คนร้ายลงมือก่อเหตุครั้งนี้นะครับ
ผู้เป็นอาก็บอกว่าก็ไม่รู้จริงว่าหลานชายไปมีเรื่องกับใครนะครับ
ขณะที่ความคืบหน้าของคดีคือตำรวจให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติมว่า
ผู้ตายเพิ่งจะพ้นโทษออกมาเมื่อปลายปีหกสอง
ผู้ตายมีคดีติดตัวถึงเจ็ดคดี
คดียาเสพติดคดีพยายามฆ่าคดีลอบวางเพลิง

ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนพยานที่เกี่ยวข้อง
ลี่คลายคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ